ให้ไปเตือนสโมสรหรือว่าบุคคลต่างที่มีการไปฟ้องร้องกับสารไว้
ให้ถอนฟ้องซะไม่งั้นจะลงโทษนะครับจะแบนสมาคมฟุตบอลไทย
เรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าคู่กรณีไม่ถอนฟ้อง

ก็จะมีการสรุปภาพรวมพร้อมกับสภากรรมการชุดใหม่ด้วยครับ
เรื่องนี้เมื่อวานมีการไปสัมภาษณ์นะครับ
คนที่ยังมีคดีติดอยู่ในศาลนั่นก็คือ
พันตรวจโทชัยสัทรัฐฤทธิ์เต็มนะครับ

แล้วก็ไปฟ้องสารปกครองเอาไว้นะครับ

ก็ต้องแล้วแต่ว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่า

โดยชี้แจงว่าการเลือกตั้งเสร็จสิ้นไปแล้ว
การฟ้องคดีนั้นไม่น่ามีผลในการผูกพันใดอีกแล้วครับ
ส่วนอีกหนึ่งคนก็ยืนยันว่าจะไม่ถอนฟ้องเหมือนกัน
นะครับที่ยื่นฟ้องเรื่องของสิทธิ์ สามสิบ เสียง
ที่สารปกครองจังหวัดนครศรีธรรมราช
เนื่องจากยังไม่ได้คำชี้แจงที่ชัดเจน

จึงต้องการฟ้องร้องในเรื่องนี้ต่อไป
เธอนั้นจึงเชื่อว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกัน
อันนี้ก็มุมมองนะครับต้องลองดูว่า
สำนวนฟ้องของทั้งสองคนเป็นอย่างไรนะครับ
แล้วก็อีกมุมหนึ่งมุมหนึ่งเนี่ยของคนที่เขาจะต้อง
จะต้องโดนไปฟ้องแบบนี้เนี่ยเขาเดือดร้อนเนี่ยในมุมเขานะครับ
ถ้าเขาฟ้องไม่ได้ในศาลบนประเทศเนี่ย
เขาจะฟ้องที่ไหนก็ต้องระบุชัดเจนสารกีฬาโลกใช่ไหมนะครับ
ว่ากันไปวันสุดท้ายวันนี้นะครับ
ก็จะมีการเชิญทางพลตรวจเอกสุรศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับ
สภากรรมการในชุดใหม่นายกคนใหม่เข้าไปร่วมประชุมสามฝ่ายเลย
กับการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วยเพราะว่าวาระก็คือจะประกาศว่า
รับรองสภากรรมการชุดนี้เข้ามาทำงานแทนที่ของชุดเก่าหรือไม่
ก็ติดตามกันได้นะครับนี่ก็ประมาณบ่ายสอง
เป็นวาระสุดท้ายของการทำงานที่เข้ามาช่วยในการประสานเป็นตัวกลาง
ทำให้การเลือกตั้งนั้นเสร็จสมบูรณ์ครับ
ก็เดี๋ยวในช่วงข่าวค่ำเดี๋ยวจะมีความเคลื่อนไหวมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะครับ